ไปดูพฤติกรรมของวัยรุ่นแก๊งนี้เขาบอกว่าเขาเป็นลูกตำรวจคุณผู้ชม
แต่สิ่งที่ทำคือตามไปทำร้ายพนักงานร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
แล้วเขามาทุกวันแล้วบอกว่าจะมาทุกวันไม่กลัวใครเพราะเขาเป็นลูกของตำรวจ

ไหนเป็นลูกตำรวจก็เอาให้หนักนะครับ อาวุธครบมือเลยอะค่ะ
นี่ฮะวงจรปิดหน้าร้านนะฮะพนักงานของร้าน
เป็นผู้ชายเสื้อสีฟ้าเนี่ยร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย
วิ่งหนีตายเพราะถูกชายสามคนไล่ตีไล่ฟัน
ล้มลุกคุกคานอยู่เกาะกลางถนน
ขนาดวิ่งไปฝั่งนู้นก็ยังโดนอีกล้มแล้วไม่ไหวแล้วอะครับ
ผู้หญิงพนักงานตะโกนตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
ให้คนช่วยแล้วก็พยายามที่จะเอามือถือถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นของเมื่อวาน
ร้านอยู่ริมถนนสายปากท่อสมุทรสงครามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
ต่อมาตำรวจสพปากท่อเข้าไปคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ทั้งสามคน
คือนายคณิตอายุยี่สิบสี่ปีนายนพัฒน์อายุยี่สิบหกปี
คนนี้เป็นพนักงานเก่าของร้านและทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องกัน
และทั้งคู่ก็เป็นลูกชายของตำรวจนายหนึ่งในสภปากท่อนั่นแหละครับ
อีกคนนึงนัทธพลอันนี้ก็เป็นพนักงานเก่าของร้านเหมือนกันครับ

รถเก๋งเสียหายไปสองคันรถจักรยานยนต์อีกสองคัน ค่ะ
ก็สืบสาวลามเรื่องนะฮะสอบถามพนักงานหลายคนทุกคนก็เล่าบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เห็นน่ะมันเกิดมาแล้วสามวันตั้งแต่แปด เก้า สิบกุมภาพันธ์ สองคนในสามเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ย นะฮะเคยไป
นักงานของร้านแต่ถูกให้ออกเพราะมีปัญหากับการนำคนนอก
เข้ามาทะเลาะกับคนในร้านทะเลาะกันเองกับเพื่อนนี่แหละไม่
เกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านเลยก็เลยโกรธแค้นคุณผู้ชม ทำให้ช่วงเย็นของวันที่แปดกุมภาพันธ์ณภัทรกับณัฐพลพร้อมกับน้องชายคืออ่าคณินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วก็วิ่งถือ
พนักงานทั้งทั้งที่คนที่โดนฟันไม่ได้มีเรื่องด้วยกัน
หนีเพราะโดนไล่ฟันทุกคนก็หนีกระเจิดกระเจิงกันไปและประกาศด้วยว่า
จะกลับมาทุกวันและจะเล่นให้หมดทุกคน นะฮะเพราะว่าเป็น
ลูกตำรวจ เออทางร้านก็เลยไปแจ้งความสภ.ขนาดนั้นเลยเหรอ ปากท่อเอาไว้
แต่ตำรวจจับไม่ได้นะครับตอนแรกที่แจ้งความนะฮะ
ต่อมาวันที่เก้า สามคนมาอีกไล่ฟันพนักงานถึงในร้านอีกบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคน
มีคนโดนฟันแขนซ้ายจนเอ็นขาดไปวันนั้นครับวันที่เก้า
ยังไม่หมดวันที่สิบกลับมาใหม่ คุณผู้ชมนะฮะคนร้ายพาพวกมา
จริงแล้วมาเป็นสิบคนนะพามาเป็นสิบคนบุกเข้ามาทางร้าน
มาข้างหลังร้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวด้านหน้ามีคนเห็น
เขารู้เพราะเขาเป็นพนักงานเก่าเขาเลยมาหลังร้าน
ไล่ทำร้ายพนักงานผู้ชายในร้านคุณผู้ชมจนวันที่สิบถึง
โดนตำรวจจับกลุ่มได้ทั้งสามคน ก็ถามพนักงานที่โดนทำร้าย
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุนั่งกินข้าวอยู่หลังร้าน
พร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนจู่คนร้ายพาพวกมาเป็นสิบ
ปีนเข้ามาจากด้านหลังแล้วก็ไล่ทำร้ายพนักงานทุกคนครับ
ตนเองต้องวิ่งออกมาหน้าร้านแต่ถูกคนร้ายตาม
ไล่ตีไล่ฟันจนบาดเจ็บทั้งทั้งที่ไม่เคยมีเรื่อง
แค้นกันมาก่อนเลยและช่วงที่ผ่านมาคนร้ายก็เธอ
ทำงานที่ร้านทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี
ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับพนักงานที่อยู่ในร้านทั้งหมด
ค่ะ ก็งงเหมือนกันเอาฟังเสียงพนักงานครับ
คือประเด็นมันเป็นเรื่องของตั้งแต่วันแรกนะ
มันเป็นเรื่องของยา ยายาบีไฟยาคนบ้า อ่าอ่าอ่า
กินแล้วมันหลอนแล้วทีนี้มันพานว่าผมอะไอ้คนก่อเหตุนะนะ
ใช่ คือมันทานว่าพวกพวกผมจะไปทำมันจริงๆมันจะเข้า
เขาอ้างแล้วนะคะว่าเขาใหญ่ค่ะไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอก ใช่ ไม่แล้วสาเหตุที่เขาเข้ามาฟันเราไม่รู้เลย เขามีเรื่องกันมาก่อนด้านนอก มีเรื่อง
กันเองแต่เขาเคยทำงานที่นี่

แล้วเขาก็ชวนกันมาทะเลาะหลังร้าน อ่าเสร็จ
แล้วเขาก็มากล่าวหาว่าพนักงานในร้านจะทำร้ายเขาเพราะว่าเขาทะเลาะกันเองเขาน่าจะ เล่นเยอะนะคะอืมเขาก็เลยคิด
เองเออเองเออแล้ววันที่สอง

ตีเมื่อวานที่สองคือวันพุธค่ะพี่
เหตุเกิดเย็นวันอังคาร อ่า แล้ววันพุธเขาก็มีดมาไล่ฟัน
เอามาไล่ฟันรถพนักงาน พอมาเมื่อวานเขาถือมีด
ทุกคน แต่เมื่อวานมีผู้ชายคนเดียวแต่เขาพูดว่าเขาจะทำผู้ชายในร้าน
คุณพี่ตำรวจบอกว่าต้องต้องรบกวนให้ดูแลตัวเอง
เอารถไปจอดตรงประตูหลังร้านเพื่อไม่ให้เปิดเข้าได้

อันนี้หนู save เต็มที่แล้วแต่เหตุการณ์วันนี้มันเกินที่หนูจะ save แล้ว
ดูแล้วเนี่ยคนก่อเหตุก็น่าจะเล่นมาเยอะแหละ
ไม่รู้เสพอะไรเข้าไปแหละไม่รู้หลอนหรือว่าคิดไปเองหรือว่าอะไรก็ตามทีแหละ

สุดท้ายตำรวจคุมตัวลูกชายตำรวจเอาไว้ได้แล้วก็พวกด้วย
ส่วนลูกตำรวจอีกคนนึงบาดเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่อายัดตัวเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะมาดำเนินคดีกันทั้งสามคน
และต้องไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยว่าเสพยาจนหลอนเองแล้วมาทำร้ายเขา
คิดว่าเขาไปหาเรื่องหรือไม่อย่างไรนะฮะเบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บไว้ก่อนส่วนเรื่องของยาเสพติดต้องรอ
สอบปัสสาวะแล้วก็เดี๋ยวมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับ บ้านเมืองมีกฎหมายถึงจะเป็นลูกตำรวจแต่ก็ต้องได้รับโทษทัน
ถ้าเกิดว่าทำผิดยังไงหวังว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ